ทีนี้จากอุบัติเหตุดูอันนี้หน่อย
อันนี้เนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมที่เขาบอกว่า

แต่เรื่องนี้ทางลุงเจ้าของห้องเช่า
ก็หวังดีไงเห็นผัวเมียนั่นน่ะ
ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันตีกันจนเมียเจ็บต้องเย็บมาแล้วนะ

คนตายเนี่ยนะคะคือคุณลุงนิรุธปุ่มเพชรอายุห้าสิบปีค่ะ
อาการของลุงตอนแรกเนี่ยสาหัสนะคะแล้วพอนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้าย
คุณหมอยื้อไม่ไหวจริงลุงเสียชีวิตค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุคือนายอนุสรพงซุ้ยอายุสามสิบแปดปี
นายอนุสรนี่นี่โดนจับกุมได้นะคะอยู่ที่ตรงห้องเช่า
ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏสภาพเขานายอนุสรเนี่ย
คือคนที่ถอดเสื้อนะหันข้างอยู่เนี่ยค่ะสภาพเขานะคุณ
ตำรวจต้องคุมตัวไปที่สพสันคบุรีก่อน

ทีนี้เราก็เลยต้องไปคุยกับคุณป้า
คุณป้าที่เป็นเจ้าของห้องเช่า

คุณป้าเที่ยงหอมงามเล่าให้ฟังว่า
ตัวนายอนุสรผู้ก่อเหตุนะนะ

เมียไปเมียเจ็บเย็บไปตั้งสี่เข็ม

เพราะว่าห้องนั้นเขาทะเลาะกัน
แล้วมีคว่างปลาข้าวของทำลายข้าวของ

ไปเตือนปั๊บอ้าวอนุสรเมาอยู่ด้วยไงคุณผู้ชม
ไม่พอใจสิคะทะเลาะกันตะลุมบอลกัน
แล้วฝั่งของคุณลุงหยิบมีดมามาฟาด
ลุงไม่ได้แทงนะ เอามาฟาด
แต่อนุสรเอามีดปอกผลไม้มาจึ๊กเลยค่ะ
โอ้โหคนแถวนั้นน่ะมาห้าม
ห้ามแล้วก็รีบพาลุงไปส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดลุงก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วตอนที่อยู่ที่โรงพักนะ

เพราะว่าป้าต้องสูญเสียคุณลุงไป

จะทำยังไงได้ ข้าก็ไม่รู้จะห้ามยังไงข้าก็ห้ามไม่ได้

เขาแต่แบบไอ้นี่มันตัวใหญ่ไงเขาตัวเล็กไงเขาตัวผอมอะมันวิ่งมันวิ่งเข้าหาเขาเขาก็ถีบ
เขาวิ่งเข้ามาหาผู้ตายก่อนแฟนป้าก่อน

สู้กันไม่ให้อภัยหรอกโอ้โหมันเอาถึงตายอย่างเงี้ยจะให้อภัยได้ไงอะไม่ให้อภัย
ได้ยินไหมจะให้อภัยได้ยังไงอะ
มันเอาผัวฉันถึงตายทำกันแบบนี้จะให้อภัยได้ยังไง
แล้วป้าเที่ยงก็เป็นเจ้าของห้องเช่าที่คนก่อเหตุเช่าอยู่นั่นแหละคุณผู้ชม
ทีนี้ตัวฝั่งภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยนะเขาก็ยอมรับบอกว่าฉันกับผัวน่ะ
ทะเลาะกันจ้ะเนี่ยคบกันมาสองเดือนเอาก็ตีกันบ่อย
กินเหล้าไปกินเหล้าขาวไปสามขวด
จริงก็ตีกันประจำแต่มันก็ไม่ได้แรงถึงวันนี้
แล้วรอบนี้ยิ่งมีลุงมาห้ามปรามอีกโอ้ห้ามไม่อยู่
แล้วไม่คิดเหมือนกันว่าผัวฉันเนี่ย
จะไปแทงลุงเจ้าของห้องถึงตายนะคะ
ทีนี้พอตำรวจเขารวบตัวนายอนุสรผู้ก่อเหตุได้
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่เขาลิ้นเปรี้ยพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอให้ส่างก่อน
สั่งเสร็จแล้วปั๊บตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบสวน
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คนตายแล้วนะคงจะส่างแล้วล่ะค่ะตอนนี้ อืม